เนื่องกันเลยนะครับ กรณีเกาะนาคาน้อยที่จังหวัดภูเก็ตนี้

หลังจากที่นักแสดงหนุ่มอย่างคุณภูริฮิรันพึกษ์
แล้วก็พิธีกรชื่อดังอย่างคุณหนุ่ยพงศุขหิรัญพฤกษ์
ออกมาโพสต์ข้อความในโลกโซเชียลมีเดียนะครับ
ว่ามีกลุ่มคนเขาแอบอ้างกรรมสิทธิ์ที่ดิน
แล้วก็ไปบุกพื้นที่ป่าที่เกาะนาคาน้อย
ไปดูกันนะครับว่าโลกโซเชียลนั้นเขาจะพูดถึงกรณีนี้ยังไงกันบ้างครับ

หนุ่มภูรินั้นได้ออกมาโพสต์ร้องเรียนจากโซเชียลมีเดียนะครับ
ว่าเกาะนาคาน้อยจังหวัดภูเก็ตกำลังถูกกลุ่มคนที่ได้รับจ้าง
จากเจ้าของโฉนดเถื่อนเข้ามาแพ่วถางป่าที่อุดมสมบูรณ์

ดังนั้นก็วอนให้หน่วยงานภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือดูแลในเรื่องนี้ด้วย
ด้านหนุ่ยพงศุขครับก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊คเพิ่มเติมเหมือนกัน
จนมีชาวอินเตอร์เน็ตแชร์ข้อความไปถึง เจ็ดพัน ครั้ง
ใจความสำคัญส่วนหนึ่งนั้นบอกว่าครอบครัวไม่ได้เป็นเจ้าของทั้งเกาะนาคาน้อย
มีที่ดินอยู่เพียง ห้าสิบสาม ไร่ตามที่ระบุเอาไว้ในเอกสารสิทธิ์นสสามกนะครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยปล่อยไว้ให้เป็นพื้นที่ป่า
โดยที่ดินส่วนที่เหลืออีกร้อยละหกสิบของเกาะเป็นป่าดิบชื้นที่สมบูรณ์ครับ
แล้วก็เป็นที่อยู่ของนกเงือกและไม่เคยถูกบุกรุกแต่อย่างใด
ประเด็นสำคัญครับคุณผู้ชมอยู่ที่เอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงที่กำลังจะมีการปรับภูมิทัศน์เนี่ยครับ
ปัจจุบันนี้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของเอกชนแห่งหนึ่ง
กลับไปเมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ
เมื่อวานนี้ก็มีกลุ่มชายชะกันพร้อมกับอาวุธนำกำลังขึ้นเกาะ
พร้อมกับประกาศว่าในวันนี้จะนำแบ็คโฮเนี่ยมาถางป่า
ส่วนพลังโซเชียลนั้นก็ออกมาช่วยกันแชร์เรื่องนี้กันเป็นจำนวนมากนะครับ
หวังให้หน่วยงานภาครัฐนั้นเข้ามาจัดการดูแล
และเข้ามาไกล่เกลี่ยปัญหาที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะผู้มีอิทธิพลที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ไม่อยากให้ผืนป่าถูกทำลายครับ
เป็นการท้าทายรัฐบาลและมาตรา สี่สิบสี่ โดยตรง
ติดตามกันว่าเจ้าของบริษัทเอกชนรายนั้นเป็นใคร
ถึงกล้าท้าทายความชอบธรรมและกฎหมายของไทยครับ
ชมครับดราม่าแอดดิกก็ออกมาโพสต์ให้ความเห็นว่าถ้าปล่อย
ไว้แบบนี้อีกไม่นานเมืองไทยก็จะกลายเป็นทะเลทรายไร่ปลูก
พืชหรือไม่ก็รีสอร์ทกันทั้งประเทศครับ ขณะที่นายเตชะทัพ
ช่วยกันแชร์ครับ พลังโซเชียลยิ่งใหญ่เสมอ ช่วยกันปกป้องผืน
ป่าสมบูรณ์ของเกาะนาคาน้อย และเช่นเดียวกันกับคนดัง
ดารานะครับในวงการบันเทิงออกมาช่วยกันโพสต์ภาพแล้วก็
ข้อความอย่างเช่นคุณแอนอลิชาแฟนสาวของหนุ่มภูริเนี่ยนะครับ